แต่ตอนนี้คำถามคือ ธนทรเนี่ย ไปหรือไม่ไป
ใช่ไหมไปหรือไม่ไป อาจารย์คิดว่าเขาต้องไปเจอกันไหมเขาจำเป็นต้องไปคุยกันอย่างนั้นไหม
คือถ้าไปเนี่ยผมว่าเสีย คือไม่รู้นะถ้าไปผมก็ว่าคิดสั้น
คำว่าคิดสั้นคืออะไรฮะ คือคุณเองเนี่ยคุณยืนอยู่ในฝ่ายประชาธิปไตย
คุณยืนอยู่บนหลักการคุณต้องยอมรับสิ่งที่เป็นอำนาจในระบบนะครับ
ไม่ใช่อำนาจนอกระบบนะครับแต่ตอนที่ถามว่าเมื่อไปแล้วมีข่าวออกมาเนี่ย
ถามว่าข่าวมาจากฝ่ายไหนคุณภาคภูมิ ครับ ฝ่ายคุณธนาธรจะเป็นฝ่ายปล่อยข่าวเอง
หรืออีกฝ่ายถึงเป็นฝ่ายปล่อยข่าว นะถ้าเป็นข่าวแบบนี้ต้องบอกว่าอีกฝ่ายเป็นฝ่ายปล่อยข่าวนะครับ
ซึ่งดีที่สุดก็คือว่าถ้าไม่ไปจริงต้องรีบออกมาปฏิเสธว่ามันไม่เกิด
นี่ยังไม่มีใครออกมาปฏิเสธเลย ไม่ทราบเหมือนกันอาจจะวันหยุดยาวมั้งครับ
ใช่ครับก็คือ ว่าถ้าเกิดเราไม่มีก้าวไกลเนี่ย ปฏิกิริยาจากฝ่ายต่างๆจะเป็นอย่างคือ
คือผมบอกก้าวไกลเลยนะบอกผ่านรายการนี้เลยนะ ถ้าคุณเชื่อว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงของคุณ จะไม่เป็นรัฐบาล
แต่จะยกมือให้กับเพื่อไทย โดยหวังว่าเพื่อไทยจะ ไม่มีก้าวไกลแล้วก็ไม่มีลุงด้วย นะฮะแล้วก็บอกว่าเพื่อไทยเองจะช่วยคุณในการสนับสนุนกฎหมายต่างๆ อ่าต้องไม่มีลุงอย่างนี้ เลยอ่า
ที่คุณอยากแก้ไขในสภา ผมคิดว่าคุณเด็กเกินไป ใช้ประโยคนี้เลยนะ เชื่อคนง่ายเกินไป นะครับ ครับ อืม
เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยแม้จะบอกว่าไม่มีลุงก็ตามเนี่ยแต่องค์คาพยพต่างๆที่เกิดขึ้นในคณะรัฐมนตรี
มันก็คือกลุ่มอำนาจเดิมทั้งสิ้น มันก็เท่ากับว่าเพื่อไทยนั้นยอมตัวเข้าไปอยู่ในส่วนหนึ่งของกลุ่มอำนาจเดิม
แล้วก็กลายเป็นพรรค ที่เรียกว่าเป็นพรรคกระแสอนุรักษ์นิยม บ้านเมืองจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงครับ
และก้าวไกลจะเสียโอกาส เสียโอกาสอะไร เพราะเมื่อคุณไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยโอกาสที่คุณจะทำสิ่งต่างๆ ที่คุณตั้งใจไว้จะไม่เกิดขึ้น
อย่าไปคิดว่าการเป็นฝ่ายค้านจะสามารถทำงานได้ อย่าไปคิดว่าการเสนอกฎหมายในสภานั้นเนี่ย
แม้รัฐบาลจะช่วยเนี่ยคุณจะผ่าน ในเรื่องของการเสนอกฎหมายได้ถ้าไม่คุณคุณไม่ได้เป็นรัฐบาล นะครับ ครับ
กฎหมายแต่ละชิ้นแต่ละเรื่องแต่ละฉบับที่ออกมาเนี่ยใช้เวลานะครับบางทีสามปีสี่ปีไม่เสร็จด้วยซ้ำ
แต่ถ้าคุณเป็นรัฐบาลเนี่ยคุณมีสิทธิ์ในการผลักดันกฎหมายด้วยความรวดเร็วนะครับสามารถทำได้เร็วกว่านะครับ
เพราะฉะนั้นสูตรสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรซึ่งโยนหินถามทางว่าเอาหรือไม่เอานะครับ
ถ้าถามผมในฐานะประชาชนผมไม่เอา
อาจารย์ปริญญาสูตรนี้อาจารย์ว่า
คือถ้าพูดได้ครบนะครับมันมีสามสูตร
คือสูตรที่พลเอกประวิตรเป็นนายกเนี่ยตัดทิ้ง

สูตรคือ อีกสูตรหนึ่ง นะครับ
ก็คือสูตรที่ก้าวไกลยังอยู่
สูตรที่สองคือสูตรไม่มีก้าวไกลไม่มีลุง
สูตรที่สามคือ มีลุงไม่มีก้าวไกล อุ้ย
ผมว่าสูตรมีลุงไม่มีก้าวไกลโดยที่นายกเป็นของเพื่อไทย
สูตรนี้ผมว่าก็ยังไม่ถึง
ทำไมรู้ไหมครับเพราะว่าพอต้องการรัฐบาลที่ไม่ถูกต่อต้านเนี่ย
ไม่มีก้าวไกลแล้วมีลุงเนี่ยจะโดนต่อต้าน แต่ถ้า
อันนี้เรียกว่าเป็นอันที่กลางๆ
ไม่มีทั้งก้าวไกลและไม่มีทั้งลุง
แต่ผมยังคิดว่าเพื่อไทยเขาต้องพยายามเดินหน้า นะครับ

ผมยังมองอย่างนั้นนะครับถ้าต้องการความชอบทำ
จนกระทั่งตรงนั้นไม่ได้ถึงจะมา สูตรนี้
อันนี้คือสูตรสุดท้ายที่จะผ่าทางตันถ้าเกิดมันติด

แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องรอฟังนะครับ ครับ
ตอนนี้อยู่วันหยุดเนี่ยเขาอยู่ระหว่างการเจรจานะครับพูดคุยกัน เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดป
พูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง